อืม

ผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนาน
ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

น้องปันเต็มฟ้าค่ะชุดของน้อง
ก็เลยแบบเอาล่ะน้องส่งมาให้ใส่เราใส่ออกรายการซะเลย

เล่นอะไรอยู่ตอนนี้เป็นดีไซเนอร์เต็มตัวแล้วอืม

ของพี่แหวนชุติมาพี่แหวนใช่ไหมลูกสาวพี่แหวน

แล้วใส่แว่นก็จะดูอาจจะเป็นอาจารย์เบานิดหน่อยนะ

เอ้าไปเรื่องแรกสำหรับวันนี้ค่ะ
โควิดของเรานะคะวันนี้ต่ำกว่าหมื่นค่ะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเจ็ดสิบเอ็ดรายค่ะ
ตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด รายนะคะ
ไปดูที่นายแพทย์เฉวดสรรนามวาดค่ะ
ท่านก็เป็นผู้มนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อาจจะมีการส่งมอบที่ไม่ตรงตามกำหนดในบางครั้ง

ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาวัคซีนขาดตอน
คณะกรรมการวิชาการและสบคค่ะ
เขาก็เลยมีความเห็นชอบบอกว่าเอาล่ะงั้นมีวัคซีนสูตรไข้แบบใหม่ขึ้นมา
ก็จะเป็นซีโนแวค ไฟเซอร์ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่แอสตราเซเนกาเนี่ยขาดแคลนค่ะ ก็คือซีโนแวคสองเข็มแล้วก็ไปไฟเซอร์
ไม่ใช่ค่ะซีโนแวคเข็มแรกไฟเซอร์เข็มที่

สวบคเขามีการอนุมัติออกมาแล้วนะคะ

สบคเองเขาก็มีการออกสูตรมาอีก
มีการอนุมัติวัคซีนสูตรไข้นะคะ

วัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยสรุปเรามีตอนนี้นะ

อันนี้ระยะห่างอยู่ที่ สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์

อันนี้ก็ระยะห่างอยู่ที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกัน
ในส่วนของสูตรการฉีดวัคซีนสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งอย่างที่เราบอกกันไปแล้ว

อันนี้ต้องใช้ในกรณีที่มีความจำเป็นเท่านั้น
แต่ยังมีวัคซีนค้างอยู่ที่จังหวัดนะคะ

ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วนะคะ
อันนี้ยังเป็นสูตรหลักที่ใช้ในประเทศไทย

แต่อันนี้เราพูดถึงกรณีที่เป็นเข็ม๑เข็มสองเลย

เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการพูดออกมา

หลายคนก็จะแบบเอ๊ะสูตรนี้มายังไง
แต่ทางคุณหมออย่างที่บอกไปในแพทย์เฉวดสรร

ก็คุณหมอออกมาเป็นสูตรแบบนี้อยู่อะไร

เขาบอกว่ามันจะดีภูมิจะขึ้นสูงด้วย

เขาก็มีการพูดเรื่องนี้

ก็จะให้ระดับภูมิคุ้มกันที่สูงมาก

ใช้เพียงครึ่งโดสก็ได้ภูมิคุ้มกัน
ระดับที่ใกล้เคียงกับการใช้วัคซีนเต็มโดส

อันนี้เขาบอกเลยว่าควรจะฉีดเข็มที่๓

ก็ได้ผลภูมิคุ้มกันใกล้เคียงกับการใช้แบบเต็มโดส
แต่ในอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีบางกลุ่มที่บอกเหมือนกันนะคะว่า
ฉีดครึ่งโดสบางทียังไม่มีการวิจัยออกมา
ยังไม่รู้ว่าสรุปฉีดไปแล้วเนี่ย

หรือว่าระยะเวลาของภูมิคุ้มกัน

มีการใช้วัคซีนเหมือนกันแบบนี้ที่เป็นครึ่งโดส

แต่ในกรณีของเราเข็มที่หนึ่งเข็มที่สอง

ถ้าเต็มตัวก็คือพันกว่าถ้าเกิดห้าสิบก็คือ
ห้าสิบห้าใช่ไหมคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า เต็มไปไหม

ต้องมีความชัดเจนออกมาจาก หลายฝ่าย
หรือทั้งสองฝ่ายว่าสรุปแล้วคือเราฉีดครึ่งโดสได้จริงใช่ไหม
หรือวัคซีนสูตรไข้ต่างที่กำลังจะมีขึ้น
ที่เรากำลังจะใช้กันเนี่ยเพิ่มจากนี้ไปอะ

แล้วประสิทธิภาพในการที่ป้องกันมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ใช่เพราะบางทีนะเอาจริงบางคนไป
เวลาไปฉีดวัคซีนก็อาจจะกังวลแล้วค่ะว่าวันนี้
สมมุตินะแบบไม่มีจำนวนที่เราจะได้ฉีด
หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเราเลือกไม่ได้ด้วยไง

มันก็มี มันก็ไม่รู้คือเราไปฉีดแอสต้า
แต่แอสต้าภูมิมันขึ้นแน่ถูกต้องไหมล่ะ
แต่ยี่ห้ออื่นเราไม่รู้ว่ามันภูมิจะขึ้นหรือเปล่า

เอาจริงนะวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วใช่ไหม เหลือ ใช่
สิบเอ็ดวันเองนะสิบเอ็ดวันนี้คือเราเปิดประเทศกันแบบเต็มที่แล้ว
แต่วันนี้ก็มีอีกกระแสบอกว่ารอดูอีกวันสองวันถึงจะพูดยันยืนยัน
จะมีการประชุมนี่กำลังจะมีการประชุม
ถามว่าหนึ่งพฤศจิกานายกพูดไปแล้วตั้งแต่วันนั้นถูกไหมคะ

รายละเอียดต่างเรื่องของความชัดเจนว่า
เข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเดินทางไปที่ไหนได้บ้าง

นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสรุปสิบประเทศที่ท่านนายกพูดไป
เนี่ยมีประเทศอะไรบ้างจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
มีประเทศอะไรบ้างเพราะที่ท่านนายกพูดมาตอนนั้นมีห้า

แล้วหลังจากนั้นพื้นที่นำร่องมีไหมสรุป

ตัวเจ็ดวันเป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหม

เธอต้องเนื่องจากฉันเป็นคนที่กลับบ้านดึกมากนะ

ทุกอย่างปกติหมดแล้วมันไม่มีล็อกดงล็อกดาวน์มันไม่มี

ทุกอย่างทุกจุดประตูน้องประตูน้ำก็เริ่มกลับมากันหมดแล้วอะ
คนเริ่มกลับมาแล้ว แท็กซี่กลับมาวิ่ง
เต็มแล้วนะ แต่ร้านค้ายังแบบขายแอลกอฮอล์ไม่ได้อยู่ ซึ่งวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้นั่งดูข่าวกันมา ไม่ได้แค่นั้นเอง
ทั้งวันเราจะเห็นเลยว่าบางร้านนี่แอบแอบ ขาย แอลกอฮอล์ แล้วก็กลายเป็นว่ามีคนไปร้องเรียนตำรวจก็บุก ไป แล้วก็ต้องไปจับกลุ่มเพราะว่าตอนนี้เรามีแบบพรกฉุกเฉินอยู่ดังนั้นแอบ ขาย อะฮะ ค่ะ อืมอืม
เรื่องของการขายแอลกอฮอลก็ยังไม่ได้อยู่ดี

อาจจะมีเรื่องนี้ออกมาว่า

ร้านอาหารไม่มีร้านไหนที่คนไม่แน่
ถูกต่อคิวทุกร้าน
ซึ่งจริงต้องเว้นระยะด้วยถ้าเป็นร้านห้องแอร์

ฉันวนอะวนหาสี่ที่ร้านอาหารไม่มีที่ไหนกินได้เลย
คือเต็มทุกร้านเมเต็มทุกเต็มแบบว่า
บางทีก็อย่างที่ว่านะร้านอาหารเขาปิดมานาน
ณวันนี้เองจริงในส่วนหนึ่งเขาได้กลับมาค้าขาย
ได้กลับมาใช้ชีวิตได้กลับมาขายของเปิดร้านได้อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจดีใจเขาแบบดีใจแบบร้านปิ้งย่างอะแองจี้แถวบ้านเธอแถวบริษัท
ตรงไหนไม่มีร้านหมูกระทะไหนว่างบ้างล่ะ
นี่มีเต็มแม่ ทุกที่เต็ม แต่หมูกระทะเป็นอัลดอร์อันนั้นเปิดได้เต็ม
แต่ถามว่าถ้าพี่เป็นอัลดอร์คือมันก็ได้ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะของร้าน
เต็มแม่เพราะว่าไปกินก็คนไปอัดอั้นอะเนาะ
ที่ร้านมันจะได้ฟิลไง ถูกแล้วก็ร้านอาหารอีสานอย่างนี้
จริงเต็มแบบเต็มจริงแต่ก็ดีใจไปไหนก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไม่เห็นภาพอย่างนี้
ปกติเห็นรถติดวันนี้ดูสิรถติดไหมล่ะ
อ่ารถติดมาก ฉันเห็นรถติดปุ๊บอู้เมื่อก่อนฉันโทรมาด่าสู้ตาย
ไม่เห็นรถติดรถมันชื่นใจว่ะ

กลายเป็นเห็นรถติดแล้วฉันชื่นใจชีวิตฉันกำลังจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
นะฮะแต่ทางการเขาก็เตือนมาใครที่กินหมูกระทะจะเอาขาแช่น้ำอยู่อะ
แล้วนะเขาเตือนมาว่าเสี่ยงเป็นโรคฉี่หนูนะ

ตอนนี้เขากำลังเตือนอยู่ว่าระวังเป็นโรคฉี่หนู
เขาให้ เพราะว่ามันมากับน้ำไงมด น้ำท่วมให้ระมัดระวังนิด มากับน้ำ อืม ให้ต้องระวังไป
แต่ดังนั้นตอนนี้ก็คือถ้าสมมุติเรากลับมาใช้ชีวิตก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ จริง
แต่ต่างจังหวัดคลัสเตอร์หมูกระทะก็มีนะแม่ที่เยอะ
สเตอร์งานศพเขาถึงบอกไงวันนี้เปิดประเทศอะ
ถ้าสมมุติเราพูดในฐานะคนประชาชนอย่างเราเปิดเถอะ
แต่เราขอวัคซีนให้มันครบก่อน

ใช่เดี๋ยวลองดูซิเพราะว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็จะส่งมาบอก
เราบอกว่าคุณพูดกันถึงเข็มสามบางทีฉันเข็มหนึ่งฉันยังไม่ได้ฉีดเลย
โอเคในกรุงเทพพวกเราอยู่ในกรุงเทพเราอยู่ในปริมณฑลเรายังคงรู้สึกว่า
เฮ้ยมันน่าจะได้ฉีดกันแล้วล่ะถูกต้องป่ะ
แต่ถ้าสมมุติคุณออกไปนอกต่างจังหวัดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย

อาจจะเอากลับไปแพร่เชื้อให้เขาหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าคุณฉีดแล้วอะสิ่งหนึ่งอะมันตายยากแล้วอืม
ถ้าสมมุติกูไม่มีโรค ไม่มีโรคประจำ ตัวไม่มีโรคร้ายแรงไม่มีอะไรอะโรคประจำตัว

เต็มที่มันก็เป็นถ้ายิ่งเข็มสามปุ๊บมันก็เป็นเหมือนหวัดแล้ว

หนักไม่ลงปอดหรืออะไรครั้งแรกที่เรากลัวกัน
เพราะเราไม่มีวัคซีนแล้วมันลงปอดมันเลยน่ากลัว
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเราจะต้องคำนึงว่าพวกเราเนี่ยฉีดกันแล้ว

แต่ต่างจังหวัดเขายังไม่ได้ฉีดกันจริงนะ ใช่

แต่สิ่งที่น่ากลัวพอกับโควิด
เมื่อวานนี้เราประกาศตอนในข่าวใส่ไข่

จากยอดที่เราประกาศในข่าวใส่ไข่อะสิบกว่าล้าน

เพราะว่าพอมีกระแสออกไปปุ๊บคนก็เริ่มกลับไปเช็ค
พอกลับไปเช็คของตัวเองปุ๊บอ้าวฉันก็เจอฉันก็เจอ
แล้วทุกคนก็ไปแจ้งความประกบหนึ่งร้อยสามสิบล้าน
คำถามคือวันนี้คุณจะได้เงินคืนหรือเปล่า

ถูกต้องไหมเพราะมีคนเสียหายสูงสุดเนี่ยสองแสนบาท

บางคนเราอาจจะมองว่าอุ๊ยพันกว่าบาทสองพัน

บางบัญชีอะเขามีเงินเหลือที่แบบว่าพอที่แบบว่าไหนจะจะฆ่า
ของค่าน้ำค่าไฟมันหมดไปเลย

บางทีเลวมากมันดูดของเขาจนเหลือเจ็ดสิบบาทก็มีเม

มันยังไม่สิ้นเดือนแล้วที่เหลือเขาจะเอาอะไรกินอะ

วันนี้นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายระบบการชำระเงินและเทคโนโลยีการเงิน
ธนาคารแห่งประเทศไทยนางสาวสิริธิดาพนมวันณอายุทยา

เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบกับสมาคมธนาคารไทยเนี่ย
พบจำนวนธุรกรรมที่มีความผิดปกตินะฮะ
ระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดตุลาคม

โดยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นธุรกรรมบัตรเดบิต

บัตรเดบิต นะฮะที่เกิดจากร้านค้าต่างๆในต่างประเทศเป็นเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะ ครึ่งหนึ่งเลย ครับ
และเป็นธุรกรรมวงเงินขนาดเล็กเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งดอลลาร์

ใหญ่มันจะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์ก็คือมันจะหายครั้งละสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทก็คือครั้งละดอนดอนดอนดอนดอนนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นแค่สามสิบห้าบาท
ซึ่งมูลค่าความเสียหายของบัตรเดบิตเนี่ยเอาเฉพาะบัตรเดบิตที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะ

เดบิตเนี่ยคือคุณจะต้องใช้มีในบัญชีเท่าไหร่คุณรู้ได้แค่นั้น
ก็ต้องมีเงินในบัญชีด้วยเธอถึงรูดได้
เฉพาะบัตรเดบิตเนี่ยอยู่ที่สามสิบล้านบาท

แล้วก็บัตรเครดิตไม่ใช่เฉพาะเดบิตนะฮะ

เครดิตสำหรับคนที่มีเครดิตหนึ่งร้อยล้านบาท

รวมกันเป็นบัตรเดบิตสามสิบล้าน

วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทย

กำชับให้ธนาคารตรวจสอบธุรกรรมที่เกิดขึ้นฮะ

เมื่อทำธุรกรรมตั้งแต่บาทแรก
รวมถึงประสานความร่วมมือกับเครือข่ายบัตรเช่น
ในการตรวจสอบร้านค้าในต่างประเทศ
เพื่อให้มีการใช้รหัสยืนยัน

กำชับให้ธนาคารคืนเงินให้กับลูกค้า

ตอนนี้เขาประสานที่โรงเอ่อ
ทุกโรงทุกธนาคารแล้ว

จะต้องคืนเงินให้ลูกค้านะ

เขาบอกว่าเขาจะคืนให้ภายในห้าวัน

ก็สบายใจไปเปาะนึงแต่ก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าพูดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกตื่นหรือเปล่า

คืออย่างหนูดูเคยโดนไปห้าครั้งคุณแม่

เพราะเราไม่ได้ใช้ยอดนี้ไปใช่ไหมคะ
พอเข้าไปกดในมือถือมันก็จะขึ้นเลย

ครั้งละสองหมื่นสองพันพันกว่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไอ้สามสิบกว่าบาทนั้นก็มีหมด

แต่เขาก็จะถามว่าจะยังจะแบบจะให้คือตอนแรกก็อายัดบัตรก่อน

ไม่ว่าจะโทรหาคอร์เซนเตอร์หรือไปที่ธนาคาร

ประเด็นคือทุกวันนี้เราไม่ได้เข้าธนาคารไง ว่าถ้าเราไปอัพ

บางทีเราไปอัพมาเนี่ยคานไปนาน

ย้อนหลังไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง

ก็ถึงพูดว่าพูดปุ๊บเดี๋ยวพนักงานแบงค์ด่าปั๊บเลย
จ่ายนะไม่ได้ไป ยี่สิบบาทใช่ไหม
เกินนะเกินบางที ใบละยี่สิบบาท

โอ้โหไม่รู้มากี่ใบเสียค่าใช้จ่ายอีกเป็นร้อย
ถ้าเกิดไปกดย้อนหลังในโมบายมันก็ขึ้นนะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ต้องไปที่แบงค์

ก็คือแบบรายการล่าสุดอะไรอย่างนี้
แล้วก็ย้อนหลังไป๑เดือนสองเดือนมันจะขึ้น
ถ้าเกิดมันหักแบบลบสามสิบห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเราก็
ขอความเอาถ้าสมมุติเช็คทางออนไลน์ได้

คนที่เขาไม่ได้ไปธนาคารบ่อยอะถูก

ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายด้วยถูกต้องแต่ขนาดเดียวกันถ้าเงินหายออกไปจากบัญชี
อืมวันนี้ผู้เสียหายคนที่เป็นผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ในหนึ่งร้อยสามสิบล้านคุณจะได้รับเงินคืนภายในห้าวัน โอเค
ในส่วนของบัตรเดบิตก่อนนะฮะบัตรเครดิตยังเอาบัตรเดบิตก่อน
ร้อยสามสิบล้านอะสามสิบล้านเนี่ยจะได้เงินคืนภายในห้าวัน อ่าฮะ
ส่วนอีกร้อยล้านของบัตรเครดิต wait a minute รอหน่อยรอหน่อย

ขณะเดียวกันวันนี้ความมั่นใจของประชาชนมันหายไปหมดแล้ว
ถูกต้องไหมฮะ ใช้บัตรทีต้องยืนเฝ้า พอคุณมดดำพูดปั๊บอีฉัน
รีบกดเข้าไปดูในมือถือเลยค่ะว่าโดนหรือเปล่า

ขนาดที่ออฟฟิศฉันน่ะ โดนกันสามคนไม่รู้ตัวนะ

ถามพวกแกทำไงก็ชอบซื้อเกมออนไลน์
ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่ชอบซื้อเพชรซื้อเกมออนไลน์จะโดน

อุปกรณ์เพชรอุปกรณ์แปลกไหม
กลายเป็นแบบว่าไอ้คนที่รุ่นใหม่อะอืม
คนรุ่นใหม่ โดนโดนแกล้งมากกว่าคนรุ่นเก่า
เพราะคนรุ่นเก่าไม่ค่อยเข้า แต่ไอ้พวกคนรุ่นใหม่ปุ๊บอ่าใช่เพราะคนรุ่นใหม่
มันจะอยู่กับรหัสพวกนี้ตลอดซื้อเกมต้องมียืนยงยืนยัน
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติเป็นสี่สิบบาทซื้อเกมตัวร้อยหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไอ้คนรุ่นเก่าที่ใช้เงินแบบว่า
เห็นเงินอะไม่ค่อยโดนว่ะ

แต่ไฮเทคทั้งหลายที่เล่นเกมออนไลน์โดน
คุ้มครองผู้เขาเรียกว่าผู้ทำธุรกรรมทางการเงินทางด้านนี้

เคลียร์อันที่โดนไปเยอะเนี่ย
ซึ่งวันนี้ครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกเลยว่า
วันนี้พลเอกพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยเขาสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
แจ้งเตือนประชาชนนะฮะแล้วก็ตำรวจก็จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ย
รู้เท่าทันถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แล้วก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการสืบสวนจับกลุ่มผู้กระทำการผิด
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นรูปแบบการหลอกลวง
เรารู้กันอยู่แล้วครับผ่านช่องทางทางอินเทอร์เน็ตแปลก
มันถึงบอกว่าครั้งนี้คนที่ใช้งานออนไลน์เยอะโดนหนัก
เพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะหลอกลวงเราทางอินเทอร์เน็ตหมดเลย
หรือมาในรูปแบบของการส่งข้อความอีเมลเอ่ยเว็บไซต์เอ่ยเพื่ออะไรฮะ
เพื่อล่อลวงเอาข้อมูลต่างที่สำคัญเนี่ยเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องเลยหรอกให้เก่งให้ตายกดลิงก์พวกเรายังบ้ากดเข้าไปดู
เลยอะไรยะถูกต้องป่ะเพราะเราสารแหน่กันถูกต้อง
เวลาลิงก์ส่งมาที่ไลน์กดไหม
หลังเริ่มกังวลไม่ค่อยกดเข้าไปแล้ว
เพราะไม่รู้ใครจริงไม่จริงแล้วกลัวเลยตอนนี้ไม่กดเลย กดแม่ ฉัน
ก็กดเอาพี่พูดกันตรงอะไรวะลิงก์อะไรวะ

อย่าไปกรอก กดแต่อย่ากรอกนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อันที่เราจะต้องทำอะไรจริง

เดี๋ยวได้ไอโฟนช่วงนี้รู้สึกมามาแรงเลย
ไอโฟนไอโฟนสิบสาม ตาย ไอโฟนสิบสาม Pro

วันนี้คุณมีสิทธิ์ซื้อไอโฟนราคาพิเศษอาจจะอยากได้ไหมล่ะ

กรอกข้อมูลหรือดำเนินการใดเป็นอันขาด

ที่สถานีตำรวจใกล้พื้นที่บ้านคุณหรือ

หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่ฮะ

ก็ไปกดย้อนหลังดูในแอปพลิเคชัน
ของแต่ละธนาคารแล้วให้ส่งอีเมลมาแล้วเราปริ้นได้
แต่มันจะมีในบางกรณีที่บางคนที่แบบว่าไม่ได้
เชื่อมต่อกับอินเตอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์เอาไว้

ในกรณีที่ไปขอธนาคารแบบนี้ต้องเสียไง อ่าใช่ เหมือนฉบับละร้อยป่ะคะ อะไรอย่างนั้นแต่ว่าถ้าขอออนไลน์ได้
ก็คือจบเลยอย่างบางคนเชื่อมไว้กับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาพี่ซื้อรถพี่ไปกู้ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้อง
ไปทำกับอะวีทรงวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง ก็ ใช่สักสามเดือนก็โอเค นะครับผมอะ ย้อนหลังไม่กี่เดือนได้อยู่ไงคะ
มาที่เรื่องราวของฝนฟ้าอากาศบ้างครับคุณผู้ชมครับ
นอกคันกั้นน้ำเจ้าพระยานะครับผมเฝ้าระวังน้ำท่วม ยี่สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ
วันนี้ครับพลตรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
เปิดเผยว่าถึงสถานการณ์น้ำเหนือครับไหลผ่านเขื่อนเจ้าพญานะฮะ
ว่าจะมีปริมาณน้ำเนี่ยของกรมชนประธานที่อำเภอบางไทร
ตรวจวัดปริมาณน้ำไหลผ่านกทมเฉลี่ย สอง สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ระดับแม่น้ำในเจ้าพญาเนี่ยบริเวณปากคลองตลาดเนี่ยของกรุงเทพมหานครของเราเนี่ย
อยู่ที่ระดับสองเมตรนั่นเองนะฮะจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
ซึ่งยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพญานะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
จึงยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครับประเมินแล้วก็วิเคราะห์ปริมาณฝนตกว่า
ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สถาบันสารสนเทศ
ทรัพยากรน้ำองค์กรมหาชนนะครับคาดการณ์เนี่ย
ปริมาณน้ำหลากเนี่ยจากตอนบนของรุ่มน้ำเจ้าพญาจากแม่ปิงนะครับ

ประมาณ ศูนย์จุดยี่สิบ นะครับผมถึง ศูนย์จุดสี่สิบ เมตรนะครับผมจึงขอให้ชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ สิบเอ็ด ชุมชน
สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือนในพื้นที่ เจ็ด เขต ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
นะครับทั้งนี้ครับกรทมได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำโดยการตรวจสอบ
ความแข็งแรงแล้วก็จุดรั่วซึมของแนวป้องกันน้ำนะฮะน้ำท่วมริมแม่น้ำ
เจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดครับจนไปจนถึงบางนาความยาวประมาณ
เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็เรียงกระสอบทรายเนี่ย
เป็นเขื่อนชั่วคราวนะครับตามจุดต่างๆสิบสี่จุดพร้อมทั้งตรวจสอบ
ความพร้อมของสถานีสูบน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนเก้าสิบเจ็ด
สถานีเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับผม ครับ
แล้วก็ทางกรมอุตุก็แจ้งมาว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นี้เราก็จะได้อากาศหนาวกันแล้ว
นะครับผมเขาบอกว่าอากาศน่าจะมา สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ
หนาวมาน้ำ มาเป็นวูบ ก็เหมือนเราเตรียมเสื้อหนาว อ่าฮะมาเป็นละลอก
วันนี้พรุ่งนี้ไม่หนาวแล้ว อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นแบบว่าเรื่องที่มีการแชร์กันเยอะ
ไม่รู้ถ้าสมมุติไปปฏิบัติธรรมสามสิบวันได้ล้านหนึ่งจะจัดรายการอยู่ทำไม
ไปแค่วันเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงเลย กลับเลย

มาสิหนูคิดอะไรอยู่ในใจหนูคิดอะไรหนูพูดออกมาสิ

ควิดเกมเปลี่ยนเป็นปฏิบัติธรรมถ้าได้บรรลุแล้วได้ล้านหนึ่ง

ทำได้ไหมสามสิบวันปิดปากปิดวาจา

ไม่ได้ทำงานก็ตายแล้ว ต่อให้ได้ ชั่วโมงเดียวยังไม่ได้เลยใช่ไหม

อะเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องนี้กันว่าจริงหรือไม่จริงยังไง สักครู่ครับ น้ำยาอนามัย
ทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ

เห็นก็บอกว่าลิงก์ทั้งหลายทุกวันนี้บริษัทใหญ่
จะใช้หัวบริษัทใหญ่ไง เออเนี่ยมีคุณผู้ชมส่งมา

เขาบอกว่าล่าสุดข้อความเริ่มเป็นจากห้างหรือร้านดังแล้วนะคะ
คุณได้รับของขวัญกรุณากดลิงค์
การจะกลายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกวันนี้ด้วยการที่จะเข้าหาคนง่ายสุด
คืออะไรป่ะคุณได้รับบัตรช้อปปิ้งฟรีสามพันบาท
คุณได้ไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรฟรีที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาว่าฟรีๆ เพราะฉะนั้นถามจริงมีใครเขาจะแจกเงินเราฟรีวะ อืม อืม นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อข้อความ อืม เหมือนอันนี้หรือเปล่าสถานปฏิบัติธรรมจะแจกเงินไหม อืม เนี่ย ทุกวัน นี้คนเรามันแปลก ถ้าสมมติเป็นย้อนกลับไปสมัยยุคเก้าสิบก็ต้องไปแบบโทรศัพท์ไป อ่าฮะ
คุณได้รับรางวัลเงินจากตรงนู้นตรงนี้ถูกต้องป่ะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
คุณได้โทรศัพท์มันยุคทุกวันนี้มันเปลี่ยนเป็นยุคออนไลน์
แม้กระทั่งสถานปฏิบัติธรรมบอกว่าถ้าคุณอยู่ครบสามสิบวันหนึ่งล้านบาท

โอ้โหเรียกว่าอยู่สถานปฏิบัติธรรมกันทุกคนนะฮะ
อาจจะยากก็ได้คุณแม่กว่าจะเนาะหนึ่งวัน

ซึ่งวันนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิต

เขาก็จะมีการจัดอบรมปฏิบัติธรรม
ซึ่งต่อมาเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์สอบถามว่า
ถ้าใครอยู่ปฏิบัติธรรมครบสามสิบวันจะได้หนึ่งล้านอยู่หรือเปล่าคะ

ปรากฏว่ามีคนเข้ามาตอบจริงฮะ

ถ้าอยู่สามสิบวันได้หนึ่งล้านบาทจริงหรือเปล่าคะ

ให้เบอร์โทรศัพท์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างติดต่อ
ล่าสุดครับพระสุวรรณอนาลโยอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมเปิดเผยว่าศูนย์แห่งนี้เปิดปฏิบัติธรรมมากว่ายี่สิบปีแล้ว โดยเน้นสอนเรื่องการช่วยเหลือคนที่มาปฏิบัติธรรมครบหนึ่งเดือนเนี่ย จะได้บรรจุราย ครับ อืม
ชื่อในบัญชีของคณะกรรมการศูนย์

หากมีปัญหาเรื่องหนี้สิน

ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทางศูนย์

คือเขาสอนคนว่าคนเรามันจะต้องเกิดมา

เราไม่สามารถอยู่บนโลกนี้คนเดียว
คนเรามันจะต้องเอื้อเฟื้อเจือจุนกัน

ก็จะลงทะเบียน ลงทะเบียน
เขาเรียกว่าถ้าสมมุติคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน

ทางศูนย์ปฏิบัติจะยื่นมือเข้าไปช่วย

หมายถึงว่าเมย์อะนางนางนางสาวคนนึง

แต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่น่าจะมีเรื่องของการไปแบบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครในเรื่องเงินไหม
ว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นช่วยเหลือทางจากศูนย์
บอกเนี่ยจริงเขายอมรับอย่างหนึ่งว่า
เขาสอนมาว่าคณะกรรมการศูนย์จะจดชื่อ

ถ้าวันหนึ่งเราเกิดไปมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินกลับมา

ก็บอกว่าเป็นการปั่นข่าวหรือเปล่าให้

ให้คนรู้จักที่สถานปฏิบัติธรรมเยอะ

ขั้นตอนการเข้ารับการปลดหนี้

ศึกษาอบรมธรรมะให้เข้าใจเป็นเวลาหนึ่งเดือน สอง อย่างต่ำนะฮะ
ต้องวางวัตถุธาตุคืนสู่ธรรมชาติเข้าไป
ต้องหยุดการปลุกวิญญาณพิธีกรรมต่าง
ต้องปฏิบัติตนรักษาศีลห้าประคองจิตให้อยู่ในศิลธรรมอย่างสุดชีวิต ฮะ
ต้องเชื่อมั่นศรัทธาคำพระธรรมคำสอนอย่างแน่วแน่และมั่นคง
ต้องหมั่นสร้างทานบารมีในธรรมะอันจะได้อนุเคราะห์คนอื่นต่อไป

ต้องเผยแพร่นะฮะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้กระจรกระจาย
จะทำให้คุณมีความเจริญตลอดการ
คือข้อที่เขาสอนมันก็ใช่อยู่บางทีสมมุติว่าเราเราปฏิบัติตามนี้เราอาจจะละทิ้ง
แต่มันจะปลดหนี้ยังไง
ทุกท่านจะได้รับการปลดหนี้แบบไม่มีเงื่อนไข
หรือไม่ถ้าสมมุติว่าคนที่อยากไม่มีหนี้ให้ปฏิบัติตามนี้หรือเปล่า
เหมือนเป็นกุศโลบาย ถ้าเป็นข้อนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่พี่เชาว่าน่าจะเป็น
แต่ถ้าบอกว่าไปปฏิบัติธรรมสามสิบวันแล้วคุณจะได้เงินล้านหนึ่ง
ใครจะมาให้เงินอยู่ดี ไม่มีอยู่แล้ว
แล้วไปร้อยคนนี้ก็สามสิบล้าน เขาบอกว่าไอ้ล้านหนึ่งไม่มีจริง

ก็คือใครเอาคงเป็นสมาชิกแล้ว

การเข้ารับการปลดหนี้ แม่เขาเรียกว่าอะไรนะ

มีส่วนเหมือนกองทุน

มีคนก็คนมาที่นี่แล้วคนรู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่ง

คืออาจจะเอาไปสร้างวัดถาวรวัตถุ

อาจจะเป็นแบบเจ้าของนู่นเจ้าของนี่อย่างนี้หมด

อาจจะต้องให้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมชี้แจงเรื่องนี้แหละ
กรณีเรื่องนี้แหละว่าจะปลดหนี้ที่ว่าเนี่ยมันปลดยังไง

พรุ่งนี้ไปกันเต็มเลยลงทะเบียนสมัครสมาชิกกันเลย

บางทีก็จริงไม่จริงเราก็ต้องติดตาม

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากทีเดียว

ก็เลยต้องนั่งรถตู้จากกิ่งแก้วไปบางบ่อ
เราก็ฟังแล้วรู้สึกว่าหดหูมาก
เป็นเรื่องที่ลูกอะค่ะคุยกับคุณแม่เขาทางโทรศัพท์
เขาบอกว่าเรียนจบแล้ว
จะให้แม่หาเงินออกรถให้สองถึงสามแสนเนี่ย

เพื่อตัวเองจะได้มีรถขี่สบาย
คนแบบนี้มีด้วยเหรอยังมีในสังคมนี้อีกเหรอ

ที่มีการโทรศัพท์คุยกับคุณแม่
พร้อมกับต่อว่าสารพัดเลยอันนี้
เพื่อให้บุพการีเนี่ยซื้อรถให้
แต่ทางบ้านเนี่ยเขาก็เกรงว่าจะต้องเป็นแบบสร้างหนี้สิน
ซึ่งเธอก็กล่าวบอกว่าไม่มีให้ไม่ได้หรอก

ลูกเรียนจบสูงมาได้เพราะปัญญาของลูก

โอ้โห มีให้ไม่ได้หรอกบุญแม่ไม่ถึงไง ลูกเรียนมาเรียนจบสูงมาได้ไงเพราะปัญญาของลูกไง พ่อแม่ไม่มีปัญ
หรอกคนอย่างเงี้ย ตอนที่อ่านหนังสือเตรียมสอบราชการอ่านหนังสือ

คุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอกันอย่างนี้แหละ

แม่ไม่ฟังไง
มุกอยากมีรถไปทำงาน มุกอยากเข้าสังคมที่ดูดี
เพื่อนมุกแต่ละคนไม่ได้โมใหญ่ๆ

อยู่แล้ว มาทำตัวขี้อยู่ได้ มาค่ะ เนี่ย

ว่ามันไม่ปกตินะมด ละครหนึ่งชีวิตจริงก่อน
ไม่รู้ว่าโทรศัพท์แบตเขาหมดแล้วคุยคนเดียวหรือเปล่า

แต่ชีวิตมันเหมือนละครที่เราเล่นกันอะ
ใช่เนเน่ไม่ได้นะลูกนะอย่างนี้เนเน่นะ

ลูกอยากมีอะไรในสังคมดีอยากมีรถขับ

เอาหนูแล้วมันเป็นความผิดอะไรของแม่ล่ะ ภาษาอังกฤษ
นี่ที่เขาพูดคือบุญแม่ไม่ถึงไง
ลูกเรียนจบสูงมาได้เพราะปัญญาของลูก

ตอนนี้ลูกอ่านหนังสือเตรียมสอบราชการแล้ว
หาเงินมาแล้วส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย
ถ้าลูกเก่งพอลูกไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ จริง

ลูกอยากมีรถไปทำงานอยากเข้าสังคมที่ดูดี
เพื่อนแต่ละคนเรียนมใหญ่จบมหาวิทยาลัยดัง
มาทำตัวขี้ครอกอยู่ได้รู้จักไหมขี้ครอก
ทำตัวขี้ฆ่าขี้ครอกไปวันไม่อยากนั่งหรอก
รถสาธารณะภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาเลยค่ะคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่รับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้

เขาก็มีบุญคุณกับคุณมากพอแล้วแหละนะดังนั้น

เพราะเสียงที่พูดเมื่อกี้เหมือนการตอบโต้กัน

เขาเป็นลูกคุยกับแม่น่าจะอยู่ด้วยกันในรถ

เพราะได้ยินเสียงแม่ตอบโต้มาด้วยเหมือนกัน
โอ้แต่อย่างนี้ไม่เจริญแน่นอน

คนนั้นน่าจะเป็นคนบันทึกอาจคงได้ยินเสียง

คู่สนทนาน่าจะอยู่ข้างหลัง

เขาไปทำงานคือปกติเขาก็จะนั่งรถรับส่ง

ก็เลยต้องนั่งรถตู้จากกิ่งแก้วมาบางบ่อ

ฟังแล้วหดหูมากลูกคุยกับแม่
เรียนจบแล้วเนี่ยให้แม่หาเงินออกรถให้สองสามแสนเนี่ย

เพื่อตัวเองจะได้มีรถขี่สบายเข้าสังคมได้อะไร

ชีวิตจริงมันก็มีเนอะ อืม

เธอดูด้วยนะวันนี้ตอนใหม่แล้วนะ

บอกว่าหนูไม่พอใจหนูต้องแบบนั่นนี่นี่นั่น

วันนี้นะแม่นะวันอีนะวันอีนะ
วันอีนะแม่ต้องเป๊ะนะวันอีนะ

เขาถึงบอกว่าละครทุกวันนี้มันสู้ชีวิตจริงไม่ได้

บางอย่างที่เราเห็นมีไหมล่ะที่แบบแทงกันแล้วโอ้โหเลือดสาดขนาดนั้นแม่

ข่าวถึงได้รับความนิยมมากจนปัจจุบันนี้นะครับผม
เรื่องราวของการหนาวเป็นห่วงกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ

ใช่จะได้ลุ้นกันว่าเราจะได้ใส่เสื้อหนาวกันเมื่อไหร่กันบ้าง
คาดว่าไทยเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ

อาจหนาวเป็นวูบนะครับ
นะฮะหนาวเป็นวูบคือเช้าหนาวเย็นร้อนนะครับ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์การเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทย
โดยปีนี้น่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวในปลายเดือนตุลาคมนะครับ
ซึ่งอาจจะช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
แต่ก็น่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ
โดยภาพกราฟิกครับแสดงการพยากรฝนนะครับสิบวันล่วงหน้า
พบว่าวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้เนี่ย

ยังแผ่ปกคลุมทางตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนั่นเองครับ
และทำให้ตอนบนของภาคเหนือเนี่ยมีฝนน้อยนะครับ
รวมถึงส่วนภาคกลางด้วยแล้วก็รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
แต่ช่วงในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับฝนจะยังเกิดขึ้นทางภาคเหนือภาคอีสาน
เนื่องจากจะมีลมตะวันออกนะครับผมตะวันตกออกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ
แล้วก็มวลอากาศเย็นฮะเริ่มแผ่เสริมลงมาปกคลุมทางทะเลจีนใต้นะครับผม
แล้วก็ทำให้ช่วงแรกเนี่ยจะมีฝนเกิดก่อนหลังจากนั้นแล้วฝนทางภาคใต้ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตุลาคมฝนทางตอนบนก็จะเริ่มน้อยลงนั่นเองครับ
ทางด้านดรธรครับธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะ
ระบุว่าปีนี้ความหนาวอาจจะมาเป็นวูบวูบครับโดยนักวิเคราะห์นะฮะ
ทั่วโลกเนี่ยบอกคล้ายกันว่าลานีย่ากำลังแรงขึ้นทำให้มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย
ฝั่งอเมริกา อเมริกาเนี่ยหนาวกว่าปกติขณะที่ไทยจะร้อนกว่าปกติ
แล้วก็เปียกกว่าด้วย ถูกต้องนะครับนะฮะ ร้อนกว่าแล้วเปียกกว่า
แต่จู่ๆลมหนาวก็มาซะอย่างนั้นครับ เมื่อวานเนี่ยอ่าเขาบอกว่าหลายเมืองในจีนเนี่ย
คงร้องบรือเพราะว่ามีหิมะฮะหิมะแรกในกรุงโซลเนี่ย
มาตั้งแต่กลางเดือนตุลาสำหรับฝนตอนนี้เนี่ยคงไปว่ากันแถวภาคใต้ดีกว่าครับ
ขณะที่เหนือตอนบนเนี่ยต้องระวังความแรงแต่อย่างที่บอกครับ
ลานิยาจะช่วยทำให้ฝนตกบ้างและจะหนาวน้อยอ่าหนาวมากเนี่ย
เชื่อว่าผู้คนคงแห่ขึ้นเหนือขึ้นอีสานกันอย่างแน่นอนครับ นะฮะ อืม
เป็นวูบเป็นพักๆแล้วก็ อาจจะ อาจไม่ยาว อาจจะเป็นวันสองวันแล้วก็ร้อน แล้วก็ทุกคนนั้นลา นีย่ามันทำให้ หนาวนะก็ คืออาจจะไม่ยาว เป็นเนาะ เพราะลา
จะมีน้ำมาก แต่ว่าหน้าฝนก็อาจหน้าหนาวก็อาจจะมีฝนตก ลานีญามันมีน้ำมาก แต่เอลนีโญน่ะร้อนไม่มีน้ำแต่ลานีญามีน้ำเยอะ แต่เหมือนพี่เชาบอกว่าจะหนาวจะร้อนไงคนต้องขอขึ้นเหนือและหน้าหน้าหนาวเนาะ

ไปปฏิบัติธรรมไหมคะ ไปปฏิบัติธรรมร้านนึงไม่เอาฉันก็ไป
พี่จะได้ไปเช็คข่าวนั้นด้วยว่าจริงไม่จริงยังไง
เบรกไหมเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องกวินฟ้องเพจดังให้ฟังฮะ
วันนี้ครับสักครู่ครับ
ไปค่ะ อ่ามีแฟนรายการเราทวิตเตอร์คุณทไวไลท์โอดีถามว่าสรุปหน่อย
กล้วยแม่มดดำไปไหน หน่อกล้วยไปไหน มันไม่มีหน่อ อรุณว่าไงอะ
มันบอกว่าแม่มันไม่ใช่เป็นหน่อแม่แม่คิดเองว่ามันมีหน่อมันคือใบ
ใบออกใหม่สองใบแม่ก็เลยคิดว่าเป็นหน่อ ใบออกจากดิน แต่ใบออกจากดิน
เออเขาเรียกเป็นใบ มันบอกเป็นใบเป็นใบของต้นเดียวกัน
บอกไม่ชอบคิดไปเองว่าเป็นหน่อมันไม่ใช่หน่อแต่พี่เช้าเห็นเป็น
ยังไงเห็นเป็นต้นเลยเป็นหนอกขึ้นมาเลยนี่แม่โดนล้างสมอง
ไม่ใช่มันฉันเพิ่งได้เมื่อเดือนกันยาแล้วมันจะรีบออกหน่อขนาดนั้น
มันมีมาแล้ว ถูกต้องอือฮึ มันมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
กันเองอีกแล้วมันคือใบใบที่กำลังจะเจริญเติบโตมันไม่ใช่
หน่อ ไม่มดใบมันจะอยู่ที่ต้นมดอ่าฮะถ้าหน่อมันจะโผล่ขึ้น
ใช่มันมีใบออกมาข้างๆสองอัน อ่านั่นแหละเขาเรียกหน่อลูก
ไม่ได้หน่อมันคือใบ โอเคจบใบก็ใบไป มันด่า
ฉันบอกแม่อีแม่มึงหลุดคิดเองว่ามันมีหน่อได้แล้วมันไม่ได้มี
หน่อ เอาแล้วเขาให้ใบมาทำไมแม่ ไม่ถึงหน่อใบไม่ใช่หน่อใบมันออกมา
ใหม่อืมแล้วเราคิดเองว่าเป็นหน่อบอกอีแม่หยุดโง่มันไม่ใช่
หน่อมันคือใบ อ๋อคือแม่เข้าใจว่าถ้ามันเป็นหน่อเนี่ย
เขาแยกหน่อมาไปขายต่อได้แต่พอมันคือมันไม่ใช่มันที่แตกออกมา
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ของพี่มดมันก็เป็นแบบอย่างนี้
แล้วไงแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้อันที่พี่บอกคืออะไร
แยกออกมาจากดินตรงนี้เหรอเออเออข้างข้างสองอันขึ้นมาจากดินเน
ขึ้นมาจากดินแบบนี้ สองอัน เขาเรียกอะไร สองอัน
เขาเรียกว่าใบ ใบ ใบได้ไงมันลำต้นอยู่ไหนแม่มันมีใบได้ยังไงล่ะ
ก็อีรุธมันบอกอย่างนั้นมันคือใบแม่มันไม่ใช่หน่อ
หนูไม่น่าเอาใบไปขายใบใบขายได้สามหมื่นอะ
ครับผม มันมันขึ้นมาอย่างละข้างอย่างนี้
นี่เนี่ยต้นคุณแม่มีไหมในนี้ต้นคุณแม่มีไหม
เนี่ยมันเป็นหน่ออย่างเงี้ยมันเป็นใบอย่างงี้ขึ้นมา
นี่ไงต้นฉันไงวันนี้มาเนี่ย เออหน้าเขาหน่อ
ไหนขอดูหน่อยอ๋อนี่อ๋อพี่เช้าถ่ายรูปไว้เลยเหรอ
ถ่ายไว้โถดูในระหว่างที่เมย์ดูไป
ขอเล่าเรื่องกวินสักนิดนึงนะครับคือเอาง่าย
กวินเนี่ยเขาก็ฟ้องเพจไปแล้วเอาจริง
จริงแล้วคือกวินเป็นแรปเปอร์คนหนึ่ง
ที่แบบว่าทำยูทูปประสบความสำเร็จรักภรรยา
ปรากฏว่าเพจหนึ่งออกมาแฉทำนองว่าแรปเปอร์ทรงดีรักภรรยา
แต่โกงเงินหลักล้านครับเปย์ภรรยาอืม
สร้างภาพแถมนำเนื้อเพลงคนอื่นเนี่ยมาใช้โดยไม่ให้เครดิต
จนหลายคนโยงไปที่กวินเนี่ยแหละนะสามีของปุ้มปุ้ยเนี่ย
ต่อมากวินเขาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลแล้วว่าเฮ้ย
เรื่องทั้งหมดอะไม่เป็นความจริงนะ อ่า
แต่เอาส่วนหนึ่งคือกวินมันรวยมาจากทำยูทูปนะใช่ครับ
คือเพลงอะให้ได้ร้อยล้านวิวมันก็ได้แค่สองสามล้านถูกต้อง
ป่ะ อะเดี๋ยวค่อยว่ากันล่าสุดเนี่ยกวินเนี่ยพร้อมทนายความส่วนตัวเขาเดินทางไปแจ้งความเอาผิดนะฮะกับเพจที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยในโซเชียลสองข้อหาคือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก่อนที่จะเปิดเผยว่าเขาหาว่าผมโกงเงิน เปิ ถูก อือฮึ
เพจก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครยกเว้นสื่อถึงกวินเองเท่านั้นเองนะ อืม อืม นะครับผม วันนี้ก็ไปฟ้อง เรียบร้อยอืมก็ก็ ก็ เขาเขาก็เคลียร์ไหมเนาะเขาต้อง ไม่แต่ฉันก็ไม่เข้าใจคือกวินถ้าสมมติกวินเหมือนแบบเพลงเพลงมันประสบความสำเร็จเพราะร้องด้วยกัน ใช่ไหม ครับ อืม
หมายถึงยังไงมันโกงกันยังไง
ไม่คือมันต้องตกลงตั้งแต่แรกมดเหมือนก้าวกับเจนี่ไง
ว่าใครจะมีแบ่งอะไรยังไงเท่าไห
สมมุติว่ามียอดเป็นล้านร้อยล้านวิวอย่างนี้มีส่วนแบ่งเพิ่มไหม
อะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติว่าโดยทั่วไปแล้วในการทำเพลงเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าพี่จ้างมดมาให้ร้องมามาร้องในเพลงพี่

ก็จบแล้วไง ถูกต้องเพราะลิขสิทธิ์กลายเป็นของเรา
ถูกป่ะเหมือนกับเราเล่นหนังอย่างนี้
สมมุติเล่นหนังอย่างใหม่ดาวิกาเล่นพี่มากอย่างนี้
ถ้าคิดร้อยได้ได้พันล้านนางจะได้เงินเพิ่มไหมก็ไม่ได้เพิ่ม
ใช่ไหมเหมือนกับร้องเพลงเราจะไปรู้ได้ว่าอันนี้จะดังอะบุภเพสันนิวาสอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าดังขนาดนั้นโอ้โหพระเอกนางเอกคง
เรียกค่าตัวแบบตอนละกี่แสนแล้วก็ได้ ก็ไม่มีใคร รู้ว่า ถูกนะครับมันก็แล้วแต่ตกลงด้วยเพราะว่าบางคนเขาตกลงกันว่าถ้าสมมติว่ายอดเกินร้อยล้านวิวปุ๊บเนี่ยขอมีส่วนแบ่งด้วยนะบางคนนักร้องเขาก็ให้เขาก็ยอมนะครับนะฮะเพราะ ฉะนั้นอืมฮึ แต่ เขายังก็ไม่รู้ว่าโกงกันยังไงก็ต้องดูกันอีกทีนึงแ ต่ถ้าสมมติเขาบอก เฮ้ยโกงคือก็ไม่ เข้าใจเหมือนกันว่าโกงไง ขอ บิวกิ้ นพีพีอัน อ่าฮะนะครับผมอะมาเรื่องราวของความปังกันบ้างดี
กว่าครับพิสูจน์ความปังหลังคู่จิ้นดังของประเทศไทยครับเดินทางถึง
เกาหลีใต้งานนี้สนามบินแตกกันเลย

สองนักแสดงที่โด่งดังมาจากซีรีส์วายนะฮะอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ
ผมล่าสุดพีพีบิวกิ้นแล้วก็ขุนพลนะครับได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้เพื่อร่วม
ครับผมงาน Seoul International นะครับ Drama Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรวมทั้งเนี่ยรับรางวัล
ซึ่งตัวชมซีรีส์ในโรงภาพยนตร์ทั้ง สาม รอบ ขายหมดเกลี้ยงในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงฮะ
นี่ครับยินดีกับน้องบิวกิ้น คู่นี้เออคู่นี้น่ารักจริงนะ น่ารักมากเลยแล้วแบบแต่งตัวน่ารักดูสิฮะ รอรับไหมเดี๋ยวดู
เนี่ยคนถ่ายรูปกันเต็มเลยดูสิ เหมือนกับดาราเกาหลีมาบ้านเราเลยเหรอ ใช่ครับผม
ดูดิอ่าฮะก็โอ้ยไม่ต้องเลยผู้จัดการหวานเจี๊ยบนี่เป็นบ้าเป็นหลัง
กับพีพีบิลกิ้นมาก น่ารักอะอืม ดีใจกับน้องด้วยนะ
ศิลปินไทยครับโด่งดังไปไกลทั่วโลกนะฮะ นางน่ารักจริงนะคู่นี้ นะดูดิ
โอ้โหชื่นใจนะ อืม น้ำเสียงขึ้นด้วยสิ นี่คนมารอ โอ้โหกรีดกราด สุดยอดแม่
ปลื้มลื่นตลิ่งกันเลยทีเดียวอืมนะฮะ เอ้า ไปเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนิวกับน้องเมษาด้วยนะคะ
พิธีวิวากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ลองดูภาพกันสักนิดนึงนี่
น้องนิวควงภรรยามาไลฟ์พูดคุยถึงกิจกรรมที่ต้องทำด้วยกัน
หลังจากงานวิวาเพิ่งผ่านไปวันนี้เป็นวันแรกนะที่เราเรียกว่าแฮปปี้มาก
ทุกอย่างเป็นไปตามที่ออกแบบไว้ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในเรือนหอค่ะ
ซึ่งเข้าพิธีตึงฉู่ตึงฉู่พิธีจีนต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านสามวัน
เพราะว่าเป็นที่ที่เมษาชอบ โอเค
เอาละครับเราไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะ

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ